เหลือไหมขวดนั้นอะ ทำไม เสียใจกินหมดแล้ว ง่วงอะ
ก็หยุดยาวมาหลายวัน หลายคนหยุดยาว เออนอนยาว
วันจันทร์ก็จะยากๆหน่อย ปกติ มันก็ยากอยู่แล้วนะ ครับใช่
นี่ยิ่งหลังหยุดยาวด้วยคุณผู้ชมฮะแต่ถ้า
หยุดยาวไปแล้วกลับมาทำงานไม่กระปี้กระเป๋า
ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมตอนนี้คาราบาลแดงเขามีแคมเปญ
ให้ลุ้นรางวัลกันมากมายแล้วก็กระปรี้กระเป๋าด้วยครับ
ฝาของคาราบาลแดงและคันโซคูณสองยังมีค่าครับ
ส่งมาชิงรางวัลได้ยิ่งตอนนี้บอกเลยนะ
ส่งมาเยอะๆต้องรีบส่งมาเพราะเหลือไม่กี่วันเนี่ยอืม
เขาจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีคนแรกกันแล้ว
ทีนี้ดูหน่อยว่ารางวัลที่คาราบาลแดงเขาจะมอบให้มีอะไรบ้าง
ขึ้นมาเลย นี่ทางนี้เลยคุณผู้ชมฮะ โอ้โฮ
มีทั้งทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาทสามรางวัลอันนี้ทุกเดือน
ช่วงนี้โอ้โหทองบาทละสามหมื่นสองอะ ครับ

รวมมูลค่ากว่าแปดล้านบาทครับ

ถ้าอยากแล้วพี่เบิร์ตเก็บฝาไว้ให้ดี
เก็บฝาไว้ให้ดีขวดดื่มหมดแล้วทิ้งได้
สาม ขั้นตอนง่ายๆ เขียนบีบส่ง
ลงรายละเอียดกันหน่อยละกันถ้าเกิดว่าเป็นขวดคาราบาลแดง
ฝาคาราบาลแดงที่เก็บเอาไว้เนี่ย
เขียนลงในกระดาษนะแล้วก็ชื่อนามสกุลเบอร์โทร
เขียนด้วยลายมือเท่านั้นค่ะพับกระดาษเล็กเลย
แล้วก็เอาใส่ใต้ฝาคาราบาลแดงแล้วก็บีบให้แน่น
อันนี้เขียนกับบีบของคาราบาลแดงนะ

เอาเขียนและบีบของคันโซหน่อยละกันค่ะ
ถ้าเป็นคันโซคูณสองเขียนใส่กระดาษเลย
ตับคำเดียวค่ะชื่อนามสกุลเบอร์โทร
แล้วก็พับกระดาษเล็กใส่ใต้ฝาคันโซคูณสองแล้วก็บี
เป็นคนตลกดอมจะเขียนตับตับตับได้ไหม?

เออไม่งั้นเดี๋ยวจะมาเป็นทำนองไป
ทีนี้คุณผู้ชมเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม

ส่งมาที่ตู้ปนสองบางประกงฉะเชิงเซา

แล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการได้เหมือนกันเลยนะคะ

ทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาทสามรางวัล
และมอไซค์ร้อยคันครับตกแต่งสไตล์คาราบาลแบบนี้

เริ่มทยอยส่งมาจากหลากหลายช่องทางแล้ว
หรือว่ากล่องหน้าร้านถูกดีมีมาตรฐาน

รับประกาศผลผู้โชคดีคนแรก
ที่จะได้มอเตอร์ไซค์วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้แล้วนะ
จะประกาศในรายการตลอดข่าวเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ส่งมาได้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ
ค่ะใครจะขึ้นราคาก็ขึ้นไป
แต่ว่าคาราบาลแดงยังยืนหยัดราคาเดิมสิบบาทเท่าเดิม
เหรียญสิบเหรียญเดียวซื้อได้นะคะ
แล้วก็เครื่องดื่มใหม่อย่างคันโซคูณ๒
นวัตกรรมจากญี่ปุ่นค่ะมีส่วนผสมจากตับกลูโคโรโนแลคโทน
แล้วก็สารสกัดจากขมิ้นชันอร่อยสดชื่น
หาซื้อได้แล้วค่ะที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศเลย
อย่าลืมนะคุณผู้ชมยิ่งส่งเยอะยิ่งส่งมาก
ก็มีโอกาสมากแล้วก็มาลุ้นเป็นผู้โชคดีคนแรกกัน
กับคาราบาลแดงนะคะในรายการตลอดข่าวเก้าโมงครึ่ง
วันไหนนะวันไหนนะยี่สิบแปดเมษายนนี้ค่ะ
ทางไทยรัฐทีวีผู้โชคดีอาจจะเป็นคุณผู้ชมก็ได้นะคะ